คดีที่เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะครับ
พี่กับน้องทะเลาะกันน้องจะยิงพี่แม่เข้ามาห้าม

น้องก็เลยยิงแม่จนเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำยี่สิบสองตุลาคมนะครับ
แล้วก็ล่าสุดจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะฮะ
พรมพิทักษ์ แก้วเงานะฮะ
นี่ฮะบ้านอยู่ที่ตำบลบ่อไทย
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ

คว้าปืนไทยประดิษฐ์ขึ้นมาจะยิงพี่กระสุนด้าน
กำลังบรรจุกระสุนใหม่พี่

แล้วนายพรมพิทักษ์ก็หลบหนีไป

ล่าสุดนะครับจับได้นี่ฮะคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา
เกาะติดคดีนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์ นะนายพรหมพิทักษ์หรือว่าในหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปี คือจับได้ที่ไหนก็จับได้ที่บ้านนั่นแหละ ตกลง
ที่หนีไปเนี่ยหนีไปอยู่ป่าท้ายหมู่บ้านนะฮะตั้งแต่คืน
วันเกิดเหตุยี่สิบสองตุลาคม แล้วเมื่อสักครู่นี้นี่เองสองทุ่มที่ผ่าน
มา แอบย่องกลับมาที่บ้านตัวเอง เพื่อมาหาอะไรกินฮะ หิวโซมา อืม
เลยนะครับ ตำรวจเขาดักรออยู่แล้วนะฮะพอมาถึงก็ควบ
คุมตัวไปที่สพนาเฉลียง ในสภาพอิดโรยนะฮะ ตอนนี้กำลัง
สอบปากคำอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวต้องพาไปค้นอาวุธปืน ที่
เอาไปทิ้งเอาไปซ่อนเอาไว้ โอ้โหนี่ยิงแม่ตัวเองเลยฮะ ใช่ค่ะ